ธุรกิจกีฬาเองที่ผมได้บอกไปตั้งแต่วันที่ผ่านมา
มีสัญญาณดีแล้วนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ย
ก็ดีเดย์เรียบร้อยว่าในช่วงเดือนกันยายน
จะได้ดูฟุตบอลไทยลีกแข่งขันอย่างแน่นอน
แล้วก็มีการประกาศผู้ให้การสนับสนุน
อย่างชัดเจนออกมาเมื่อวานที่ผ่านมาครับ

เตรียมในการถ่ายเท่าสดไทยลีก
ครอบคลุมทุกรายการนะครับของไทย

แล้วก็ฟุตซอลทีมชาติไทยด้วย
แฟนบอลจะสามารถชมสดย้อนหลัง

รับชมฟรีได้นะครับในซีซั่น

ส่วนบริษัทไทยลีกยืนยันวันเปิดสนามเรียบร้อยแล้วนะครับ

และสุดท้ายหลายฝ่ายก็จับจ้องว่าจะเตะได้
หรือไม่ได้สุดท้ายนะครับก็

กันยายนนะครับไทยลีก๑แล้วก็๒

แชมป์ลีกกับแชมป์เอฟเอครับในฤดูการที่แล้ว ก็มีการปรับเปลี่ยน
แกรมสนามการแข่งขันในบางเกมโดยเฉพาะสโมสรที่อยู่ใน
ยี่สิบเก้า จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบาย
การประกาศของสวบคก็จะสลับการแข่งขันนะครับ
ทีมเจ้าบ้านก็อาจจะไปเป็นทีมเยือนก่อนในบางเกมถ้าเกิดตกลงกันได้
หรือว่าอาจจะต้องไปใช้สนามกลางสำหรับเจ้าบ้านที่มีพื้นที่อยู่ใน
เขตสีแดงเข้มนะครับซึ่งก็ตกลงกันได้เรียบร้อย
มีการคอนเฟิร์มสนามเมื่อวานที่ผ่านมาแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์
ซึ่งเกมเปิดสนามไทยลีกมีสามคู่นะครับต้องลงเล่นโดยใช้สนามกลาง